ลูกสาวพญานาคลาล่ากับธัญญาสยาม

ล่าสุดคุณผู้ชมนะคะโอ้โหเธอโดนด่าอีกแล้วค่ะ

คือจำได้ไหมคะมีเกลียนคีย์บอร์ดเข้าไปด่าทอต่อว่า
ลาล่ากับธัญญาว่าแบบมาอุปโลกตัวเองเป็นลูกสาวพญานาค

หอบหลักฐานไว้ที่ปทเลย
ไปแจ้งเนี่ยติดตามเอาเรื่องนะคะ
คดีเก่ายังไม่คืบหน้าล่าสุดโดนด่าอีกแล้วค่ะ
แต่แบบเวลาไปที่นู่นนั่นก็มีอาการแปลกงึกงักอะไรอย่างนี้

บอกว่าเห็นทั้งคู่ไปหมู่ทุกที่เลย
เทพพ่อปู่พญานาคก็ไปทาเวสุวรรณก็มา
จนหลายคนงงว่าอ้าวตกลงนับถือยัง

อัปเดตเรื่องคดีเห็นบอกว่าไม่คืบหน้าเลยนะ

ร้องทุกข์น่ะเรื่องดำเนินไปถึงไหนคะตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็น่าจะเงียบเนอะ

แต่ว่ามันยังมียังมีแบบว่าอ่ายังยังมีแซวกลับมาอีกอยู่ว่าเอ่อ
พวกมึงน่ะไปแจ้งตำรวจมึงอย่าคิดว่ากูจะกลัวนะ
ก็ยังด่าพ่อด่าแม่เรากลับมาอีกอะไรอย่างนี้
หนักแต่ว่าเอาจริงคือพอเขาไลน์มา
เขาก็บล็อกไลน์หนีคือสุดท้ายแล้วอะ
ตำรวจก็บอกว่าเออตามยากตามไม่ได้อย่างนี้เนอะ
บางคนก็พอเห็นเราร้องเพลงถวายปูเวศลำถวายปูเวศ
ก็บอกว่าเอาอีกแล้วตามกระแสอะไรอย่างนี้
คือเราสามารถลำได้ในทุกองค์เทพที่

ฮัลโหลคุณคือเราอะหนึ่งเราเรียนนาฏศิลป์มา
ระบำนกยูงระบำไก่นะคะ คือ เทพทุกองค์ เรารำได้หมด เรารำได้หมด เออ อ่านะคะ สรุปก็คือว่าไปทุกที่ได้รำ ได้ทุกที่นะคะ เพราะว่าเธอมาทางสายนาฏศิลป์อยู่แล้ว แล้วแต่ความ เชื่อนะคะ ถ้าทำไปแล้วปังที่สำคัญติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคะ งานนี้มีเลขที่ขันน้ำมนต์ด้วย ปังมาก สะกดจิต คุณผู้ชมว่าดูดู จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ย ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ ใช่ ยังมีอีกหลายโค้ง สุดท้ายให้ได้ติดตามนะคุณ ผู้ชม เปิดหน้าจอ ค่ะ